คุณผู้ชมครับงวดเข้ามาทุกขณะแล้ว
สำหรับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับ

ในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐจะเป็นใคร

ยิ่งใกล้การเลือกตั้งก็จะเห็นการ
ปราศัยหาเสียงอย่างเข้มข้นครับ

แล้วก็มีผลสรุปสดร้อนนะครับว่า

กล่าวหาสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลาง

ไม่มีผลให้ต้องเปลี่ยนแปลงคำตัดสินเดิม

ได้รับการคุ้มครองจากระบบการเลือกตั้ง
ที่มีการจัดฉากกันขึ้น

นี้ครับก็ขึ้นอยู่กับชาวอเมริกันแล้วล่ะ

ว่าจะมองเรื่องนี้อย่างไร

ส่งผลทำให้บรรยากาศการหาเสียงโค้งสุดท้าย
โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้าย แม้ว่านับจนถึงตอนนี้นางคลินตันยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นใด ๆ ต่อการตัดสินของ เอฟ บี ไอ แต่ว่าทีมหาเสียงของ
โมแครตบอกว่ามั่นใจมากขึ้น

ว่าเธอนั้นไม่ได้มีความผิดใด
ครับ ระหว่างการหาเสียงที่รัฐนิวแฮมเชียร์นะครับ
ที่สูญเสียบุตรชายไปในสงครามอีรักษ์
นอกจากนี้ผู้สมัครหญิงจากเดโมแครตนั้น

ดำเนินการมาถึงทางแยก
แล้วก็ถึงห่วงเวลาของการตัดสินใจแล้ว

ผลการสอบสวนอีเมลพบว่า
อยู่ที่ประมาณแค่ สี่ถึงห้า จุดเท่านั้น